ช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งนะครับซึ่งผู้สื่อข่าวของเราที่ได้ลงพื้นที่ไปเจาะประเด็น
ในเรื่องนี้คุณเจนศักดิ์ก็ได้ลงไปที่ประเทศเวียดนาม
นามนั้นเป็นจุดที่มีความต้องการเนื้อสุนัข
คุณเจนศักดิ์ได้ลงไปพื้นที่แล้วมีความคิดเห็นว่า
เขามีมาตรการที่เพียงพอหรือยังครับในการป้องกันที่จะไม่กินเนื้อสุนัข

ส่วนหนึ่งนอกจากที่เราไปสำรวจวิธีการค้าและวิธีการชำแหละเนื้อสุนัขมานะครับ
เราได้พบว่าคนส่วนใหญ่ที่ที่ยังบริโภคเนื้อสุนัขอยู่
ก็ยังเป็นคนที่โบราณโบราณนะครับก็เป็นคนที่มีอายุแล้ว
แต่สำหรับคนรุ่นใหม่เองนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่อายุประมาณ สามสิบ ลงมาเนี่ย
เริ่มมีวัฒนธรรมที่ที่เปลี่ยนแปลงไป ครับ
โดยมีการบอกเล่ากันว่ามีการนับถือศาสนาพุทธ
เริ่มมีคิดถึงว่าสุนัขเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นสัตว์เลี้ยงมากกว่าเป็นอาหาร
ในที่ผ่านมาที่เราได้พูดคุยนะครับก็มีความพยายามในการรณรงค์ต่า
เพื่อให้เพื่อให้มีการบริโภคเนื้อสุนัขลดลงเหมือนกัน
แต่ว่าตัวพวกเขาเองก็สะท้อนให้เราฟังนะครับว่ามันไม่สามารถจะทำอะไรได้มากนัก
พอเขารู้ว่าเสียงที่เขาทำอยู่เนี่ยยังไม่เรียกยังไม่สามารถเรียกว่าเป็นการต่อต้านได้
แต่เป็นการร้องขอได้แค่นั้นเอง
นั่นก็คือเป็นฝั่งที่ต้องการเนื้อสุนัขนี่มาฝั่งที่จัดหา
เพราะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่มีการจัดหาไปจากประเทศไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีข่าวใหญ่ไปแล้วครั้งหนึ่ง

คุณเจนศักดิ์ได้เข้าไปทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้
คิดว่ามาตรการที่มีอยู่มันเพียงพอหรือไม่ครับ
มาตรการของทางประเทศเราเองนะครับก็ต้องยอมรับก่อนว่า
ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการออกกฎหมายคุ้มครองสัตว์
ก็มีการดูแลป้องกันเกี่ยวกับสุนัขมากขึ้น
ทีนี้การจับกลุ่มก็มีมากขึ้น

อย่างที่เราไปทำรายงานพิเศษมาเนี่ยครับในพื้นที่ประเทศไทยเองเนี่ย
เรายังมีโอกาสที่โชคดีได้คุยกับ
แต่เลิกขายไปหลายปีมากแล้วครับ
เขาก็บอกให้เราฟังว่าพอมีการมีกฎหมายออกมา

การค้าสุนัขเป็นไม่ไม่เหมือนเดิมในอดีตอีกแล้ว
ทำไม่ได้อีกแล้ว เ ป็นสิ่งที่ยากขึ้นอืม
อาจจะมีอยู่บ้างแต่ก็ต้องเป็นการที่ลักลอบมาก
ตอนนี้ความผิดเกี่ยวกับเรื่องค้าสุนัข
หรือการจับกุมเกี่ยวกับการค้าสุนัข

อาจจะต้องหลบหลบซ่อนๆเหมือนกับการค้ายาเสพติดด้วยซ้ำครับ
ครับเอาละครับขอบคุณครับคุณเจนศักดิ์ครับ